ไปดูเรื่องราวเตือนภัยนะฮะสำหรับคนที่ขับรถเส้นทางมอเตอร์เวย์ครับ
มีวัยรุ่นคึกขนองคุณผู้ชมไปอยู่บนสะพานเอาก้อนหินปลาใส่รถพ่วงทะลุเข้าไป
จนคนขับเขาบาดเจ็บเลยครับตำรวจทางหลวงหนึ่งแล้วก็ตำรวจภูทรบางพลีน้อย
อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรประการครับ เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นะฮะ
บริเวณสะพานข้ามบางพีน้อยถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าชนบุรีนะครับ
เมื่อค่ำของเมื่อวานมีรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่หลายทาง
สภาพนั้นกระจกแตกทะลุเลยนะฮะส่วนในห้องโดยสารก็มีเศษกระจกตกอยู่จำนวนมาก
แล้วก็มีก้อนหินขนาดเท่ากับลูกฟุตซอลตกอยู่ในรถ
แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดทางด้านของนายกล้องเพชรภูชื่นแสง
อายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับรถคันนี้บาดเจ็บที่นิ้วมือข้างขวา
แล้วก็มีเศษกระจกเข้าที่ตาด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้เจ้าที่นั้นต้องช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อน
เมืองต้นเขาบอกว่าขับรถมาอยู่เลนซ้ายสุดเลยพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ระหว่างลอดใต้สะพานจู่มีเสียงดังมาจากกระจกหน้ารถก่อน
จะมีเศษกระจกกับก้อนหินทะลุเข้ามาใส่ที่มือครับทำให้ต้องพยายามประคองรถไปจอดข้างทาง
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจก็ถือว่าโชคดีที่ก้อนหินไม่ถูกหัว
ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตได้เหมือนกันเพราะว่าก็มาแรงมากนะครับ
แล้วก็ย้ำว่านะฮะทางด้านของนายก้องเพชรเขาบอกว่าได้รับแจ้งเตือนจากคนขับรถบรรทุกด้วยกันมา
มาเยอะแล้วว่าในช่วงนี้ถ้าขับผ่านพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ สองจุดเลยนะคือสะพานข้ามบางพีน้อยกมสามสิบเจ็ด
แล้วก็สะพานข้ามเขาเรียกว่าสะพานพิมพากมสามสิบแปด
ระวังเพราะว่าช่วงนี้จะมีกลุ่มวัยรุ่นคึกขนองครับ
ไปบนสะพานแล้วก็เอาก้อนหินปลาลงมาใส่รถเกือบทุกวันเลย
อืมตำรวจเขาเตรียมที่จะไปซุ่มดักตรวจในพื้นที่สองจุดนี้เพื่อ
เอาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นมาอีก